คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของคุณเอ๋ปรินานะครับ
กับเรื่องของที่ดินทั้งที่ไปบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
แล้วก็ไปครอบครองพื้นที่สอบประกอบนะครับ
เมื่อวานนี้ทางสอบประกอบเขาตั้งโต๊ะแถลงกันเลยนะครับ
นำโดยเลขาธิการสปกนายวีนโรธทรัพย์ส่งสุข
แถลงผลรังวัดที่ดินเขาสนฟาร์มจังหวัดราชบุรี
ของนางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
โดยระบุออกมานะครับว่าจากการตรวจสอบที่ดินทั้งหมด หกร้อยแปดสิบสอง ไร่
เป็นที่ดินของสปกร
นางสาวปารีนาไม่มีสิทธิ์ครอบครอง
โดยจะทำหนังสือแจ้งไปยังนางสาวปรินา
ให้คืนที่ดินทั้งหมดภายในเจ็ดวัน
เพื่อให้สอบประกอบนำไปจัดสรรให้กับเกษตรกรที่มีความจำเป็น
ต้องใช้ที่ดินในการประกอบอาชีพ
ซึ่งหากไม่คืนที่ดินให้กับสปกร.
ทางสปกรเองอาจจะต้องใช้อำนาจ
ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ยึดคืนที่ดินและดำเนินคดีอาญาต่อไปนะครับ
ทั้งนี้สปกรไม่ระบุว่าพื้นที่ หกร้อยแปดสิบสอง ไร่
เป็นพื้นที่ทับซ้อนกับพื้นที่ สี่สิบหก ไร่
กรมป่าไม้แจ้งว่าเป็นพื้นที่บลุกป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่

ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามว่าตกลงแล้ว
ที่ดินของสปกรหกร้อยแปดสิบสองไร่มันเป็นที่ดินของป่าสงวนด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าถ้ามันเป็นที่ดินของป่าสงวน
สอบประกอบจะไม่ใช่แค่ยึดคืนอย่างเดียว
แต่มันจะต้องไปเข้าเรื่องของกฎหมายบุกรุกป่าสงวนด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นคดีอาญานะครับ
แล้วก็มีความผิดมีโทษด้วยนะครับ
เรื่องนี้เองนะครับก็มีคนที่ออกมาแสดงความคิดความเห็นด้วย
รวมถึงพอสำนักกฎหมายสปกนายนพดลตันติเมคิน
ซึ่งพอคนนี้พอนพดลเป็นตัวแทนของสปกรนะ
ในการเข้าไปตรวจพื้นที่ดินของนางสาวปรินา
ไปพร้อมกับทางด้านของกรมป่าไม้
ทำงานร่วมกับกรมป่าไม้ตลอด
พอนพดลนะครับก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ยังไม่ดำเนินคดีกับนางสาวปรินา
ยกเว้นผู้ถือครองที่ดินไม่ให้ความร่วมมือ
ถึงจะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายในการดำเนินคดีอาญาต่อไป
ส่วนเรื่องว่าเป็นที่ดินทับซ้อนกับป่าสงวนหรือเปล่านะครับ
เราฟังเสียงของพอนพดล
ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติของการได้รับการจัดที่ดิน
ก็เลยต้องมีหนังสือแจ้งให้ท่านรับทราบว่า
ท่านขาดคุณสมบัติแล้วท่านจะต้องคืนที่ดินให้สปกครับ

ก็เชิงเหน็บเหมือนกันนะแค่เอามาคืนเหรอยึดคืนก็จบแล้วเหรอ

เพราะถ้าคุณบอกว่าเป็นที่ดินของสอบประกอบ
ของอีกสิบสามสสของหกพักเนี่ยนะฮะ
ว่าที่ดินที่เหมือนเอาที่สอบประกอบไปใช้ประโยชน์เนี่ย
อันนี้ยังไงต่อจะแค่ยึดคืนเหรอ?

นะฮะ ก็เห็นรอยยิ้มช่วงทิ้งท้ายบทสัมภาษณ์เมื่อสักครู่

ไปดูความเคลื่อนไหวที่เขาสนฟาร์มของนางสาวปวีนากันนะคะ

ก็พบว่าบรรยากาศทั้งฟาร์มเขาสนหนึ่งและเขาสนสอง
ไม่มีคนงานอยู่ภายในฟาร์มไก่ก็มีเพียงแค่คนดูแลสองคนนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามคนดูแลก็ทราบว่าฟาร์มไก่ได้จับไก่ที่เลี้ยงไว้ออกไปแล้ว
ก่อนที่จะเป็นข่าวว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบฟาร์มไก่เนี่ยนะคะ
เพียงแค่สองวันและหลังจากที่มีข่าวออกมา
ฟาร์มไก่ก็ยังไม่ได้นำไก่มาลงอีก
ก็เลยทำให้คนงานหลายสิบคนที่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว
ต้องออกไปหางานที่อื่นทำเพราะว่าในฟาร์มมันไม่มีงานได้ทำแล้วไงคะ
โดยเฉพาะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้นำป้ายตรวจยึดมาติดตั้งเมื่อวานนี้เนี่ย
คนงานเห็นเลยว่าโอ้อย่างนี้ตกงานแน่
ก็เลยเห็นบรรยากาศว่าเงียบเหงาแบบนี้นะคะ
ส่วนคดีที่นางสาวปรินาปรานีนำพาค่ะและนางสาวอำไพนำพาลูกสาวของนายเซี่ยวนำพา
ที่ถูกนายทวีไกรคุบพ่อของนางสาวปรินาบุกรุก
ที่ดินกว่าสามสิบไร่ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนั้นนะคะ

ส่งสำนวนและเอกสารหลักฐานทั้งหมดไปที่บกปทศแล้ว
คดีที่ดินของนายเซี่ยวก็ต้องแยกเป็นคดีหนึ่งไปนะครับ
ส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้ทางสปกร
ทางเลขาธิการสอบประกอบไม่ระบุว่าพื้นที่ หกร้อยแปดสิบสอง ไร่เป็นพื้นที่ทับซ้อน
กับพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ที่กรมป่าไม้แจ้งว่าเป็นพื้นที่รุกป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่นะครับ
โดยระบุเพียงว่าส่วนพื้นที่ สี่สิบหก ไร่เป็นสำนวนของกรมป่าไม้
จึงไม่สามารถก้าวล่วงเนื่องจากจะกระทบกับสำนวนคดี
ตรงนี้แหละครับก็เป็นคำถามมากมายว่าตกลงแล้ว
พื้นที่สอปกรที่นางสาวปรีนาครอบครองหกร้อยแปดสิบสองไร่
มันมีส่วนของพื้นที่ป่าสงวนมันทับกันอยู่ด้วยหรือเปล่า
เพราะถ้ามันทับกันอยู่นะความผิดอย่างที่บอก
มันจะไม่ใช่แค่การยึดที่ดินกลับคืนมาให้สอบประกอบ
แต่ต้องเป็นความผิดอาญาที่ไปบุกรุกป่าสงวนด้วย
เรื่องนี้นะครับนายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยนะครับ
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้บอกว่า นางสาวปรินาไม่มีคุณสมบัติ
ที่จะครอบครองที่ดินของสปกรอยู่แล้ว
เพราะนางสาวปรินาเป็นสอสอและการครอบครองที่ดินของสอปกรที่ชี้แจงออกมาเนี่ย
บอกว่าเป็นนิติบุคคลและนางสาวปรินาเป็นกรรมการเป็นประธานของบริษัทปรินาจำกัด
จึงไม่มีสิทธิ์เพราะคุณไม่ได้เป็นเกษตรกร
อีกทั้งพื้นที่ดังกล่าวยังถือเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการปฏิรูป
ตามจุดประสงค์ของสปกดังนั้นยังถือเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
แต่ดั้งเดิมอยู่แม้สปกจะยึดคืนไปแต่ก็ยังถือว่านางสาวปรินา
กระทำผิดฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและกรมป่าไม้ต้องดำเนินคดี
พื้นที่ทั้งหมดนี้ด้วยหากไม่ดำเนินการอาจจะเข้าข่าย
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ซะด้วย ใช่ค่ะแล้วก็ที่บอกว่าเจ็ดวันเนี่ย
คือเขาบอกว่าระหว่างนี้ก็คือขอเวลาร่างหนังสือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร
น่าจะแจ้งได้วันจันทร์ที่เก้านี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนับเวลาไปอีกเจ็ดวันนั่นเอง
แต่ประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกับพื้นที่ของป่าสงวนสำคัญนะ